ทีนี้เรามาดูการตั้งใจทำความดีของชายหนุ่มทั้งหมดสองคู่ด้วยกัน
เพื่อที่จะถวายแด่ในหลวงราชการที่ เก้า นะคะ
หนุ่มคู่แรกเดินเท้าจากจังหวัดเชียงรายมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร

ส่วนอีกคู่นึงเป็นชาวปากใต้ค่ะเดินเท้าจากจังหวัดชุมพร
เพื่อมาร่วมพิธีถวายดอกไม้จันทร์ของประชาชน
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าค่ะ
สองหนุ่มปักใต้ก็คือนายพงศักดิ์รังวิเรนอายุ สามสิบแปด ปี ชาวจังหวัดชุมพร
และนายสุวรรณสุวรรณรักษ์อายุ สี่สิบหก ปี ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เดินเท้าไปถึงพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรีเมื่อวานนี้นะคะ
จุดหมายอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เพื่อเข้าร่วมถวายดอกไม้จันทร์
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
นายพงศักดิ์เล่าว่าเดินเท้าออกจากบ้านเกิดที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
ตั้งแต่เช้าวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมา
และมีเพื่อนร่วมเดินทางมาอีกหนึ่งคนก็คือนายสุวรรณ
ตั้งใจว่าจะเดินเท้าให้ได้วันละประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร
และมั่นใจว่าจะเดินเท้าถึงกรุงเทพมหานคร
ก่อนวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมแน่นอน

รวมระยะทางแล้วก็ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรค่ะ
พร้อมกันนี้ยังได้นำพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และดอกไม้จันทร์ใส่พานสีทอง
เดินถือติดตัวมาด้วยตลอดทาง

น้อมนำคำสอนของพระองค์มาปฏิบัติตามด้วย
ผมก็ผมก็คือโชคดีที่ที่เกิดมาเป็น
คนไทยที่มี พ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแล้วผมโชคดีที่ที่ผมมีความตั้งใจที่จะทำ
พื่อพ่อหลวงรอเก้าแล้วผมก็สัญญาว่าผมจะ ช่วยช่วยเหลือชาวบ้านและก็ความดีที่ที่ที่พ่อมี

คือนายจิตติวัฒน์เตชะรัตนายืนยง

พร้อมด้วยนายนพัฒน์ชื่นทองคำกุล
เดินเท้ามาถึงอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธเมื่อวานนี้
หลังจากทั้งคู่เดินเท้าออกจากวัดร่องขุน
จังหวัดเชียงรายตั้งแต่ สิบแปด กันยายนเป็นต้นมาค่ะ
เพื่อมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานคร

ในกิจกรรมจากเหนือสุดประเทศไทย

เพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงราชการที่เก้า
มีกำหนดว่าจะเดินเท้าถึงกรุงเทพมหานครวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้
รวมระยะเวลา สามสิบห้า วัน ระยะทาง พันสี่สิบห้า กิโลเมตรค่ะ
คาดว่าในวันนี้ก็เดินเท้าถึงจังหวัดสิงห์บุรีแล้วนะคะ
ในระหว่างทางทั้งคู่ก็จะแจกสติ๊กเกอร์พระบรมสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พร้อมทั้งเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคเงินสมทบทุนในโครงการ
กิจกรรมระหว่างทางเราก็จะมีการแจกสติ๊กเกอร์รูปพ่อหลวงรัชกาลที่ เก้า
ให้กับทุกคนตลอดเส้นทางแจกฟรีนะครับ
อยากให้ทุกคนเก็บไว้เป็นที่ละลึกเป็นเครื่องเตือนใจ
เป็นสิ่งยึดเหนียวจิตใจนะครับแล้วก็น้อมลำลึกถึงพระองค์ท่าน
นอกจากนี้ก็มีพี่น้องบางคนอยากจะเหมือนกับบริจาคเงินมอบเงินให้
ก็คือเราจะเอาเงินทั้งหมดที่ได้เนี่ยจริงขอแค่คนละบาทเดียวก็พอ
ช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งครับ สำหรับยอดบริจาคขณะนี้นะคะ
อยู่ที่กว่าสี่แสนบาทซึ่งทั้งคู่จะมอบเงินทั้งหมดนี้
สำหรับโครงการเดินเพื่อพ่อครั้งนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมากที่ทราบข่าว
ต่างเข้ามาให้กำลังใจมอบน้ำดื่มให้ อีกทั้งยังร่วมบริจาคเงิน
แล้วก็เขียนข้อความให้กำลังใจผู้ป่วยโรคมะเร็งด้วยค่ะ